มีครอบครัวของเด็กชายคนนึงเขาร้องเรียนมาทางเพจไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าถูกญาตินี่แหละวางเพลิงเผาบ้านและยังเอายาเบื่อมาให้กิน
หวังจะฆ่าให้ตายเพราะว่าไปรู้ข้อมูลลับเกี่ยวกับการแบ่งสมบัติของครอบครัว
ซึ่งทางญาติก็ยังฝังใจด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำคุณสัยจนทำให้ประสาทเสีย
เพราะผ่านมาเกือบหนึ่งปีค่ะ เด็กชายยังคงมีอาการหลอนคล้ายกับถูกผีเข้าทุกครั้งที่เข้าพื้นที่ที่อำเภอองครักษ์
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ จากรายงานของคุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียค่ะ
ยายนี่น้องเป็นอะไรอะครับเนี่ย เนี่ยเรื่องจริงไม่ได้เป็นไรเลยเด็กเรียนดีจะตาย ตอนนี้ถูกมันมันมันถูกคุณไสย แต่ตอนนี้เขาเป็นอะไรครับเนี่ย
นี่คืออาการคุ้มคลั่งประสาทหลอนของเด็กชายสันติสุขหรือน้องพบวัย สิบสาม ปี ที่ทนทุกข์ทรมานมาเกือบหนึ่งปี
โดยอาการแบบนี้จะเป็นทุกครั้งที่เหยียบเขตอำเภอองคารักษ์จังหวัดนครนายก
ส่วนภาพร่องรอยไม่เกรียมภายในบ้านแห่งนี้เป็นภาพยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นของครอบครัวน้องพบเป็นเรื่องจริง
น้องพบเจ้าของข้อมูลเล่าว่าครอบครัวได้ทะเลาะกับญาติเรื่องปมมรดกของบรรพบุรุษ
ส่วนสภาพบ้านที่ถูกไฟไหม้นั้นก็เป็นฝีมือของญาติพี่น้องที่หวังจะฆ่าครอบครัวของน้องพบให้ตายยกครัว
อีกทั้งยังทำคุณไสยใส่ตัวน้องพบเพื่อหวังให้คนในบ้านทะเลาะกันจนอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้
โดยเหตุการณ์การวางเพลิงนั้นเกิดขึ้นวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพัน
ขณะนั้นปู่และย่ามารับเหมาก่อสร้างในพื้นที่และได้มานั่งพักที่บ้าน
ระหว่างนั่งพักพบได้เดินเข้าไปในบ้านเพื่อไปหยิบค้อนให้ปู่ย่าใช้ทำงาน
หยิบค้อนก็เดินออกจากบ้านไปซื้อขนมตามภาษาเด็ก
แต่ระหว่างทางเกิดนึกขึ้นได้ว่าลืมค้อนจึงย้อนกลับมา
เมื่อมาถึงบ้านเห็นควันไฟลอยมาจากด้านใน
พบปู่และย่าจึงไปตามชาวบ้านมาช่วยกันดับไฟ
และน้องพบได้ยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
เหตุการณ์นั้นแม้จะรอดมาได้แต่ญาติผู้ก่อเหตุรู้ข้อมูลว่าพบมีหลักฐานสำคัญ
และกลุ่มความลับของบ้านหลังนี้เอาไว้
จึงหวังกรอกยาเบื่อให้ตายเพื่อปิดปาก
แต่เคราะห์ดีระหว่างญาติมาก่อเหตุ
ญาติได้กลับจากซื้อของที่ตลาดพอดีจึงช่วยเอาไว้ได้ทัน
หลังสิ้นเสียงโทรศัพท์ทีมข่าวตัดสินใจนัดเจอน้องพบและย่า
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแต่ระหว่างทางน้องพบเกิดอาการถูกผีเข้า
นางประนอมย่าของน้องพบเล่าว่าหลังบ้านถูกวางเพลิง
ถูกกรอกยาเบื่อน้องพบก็มีอาการแปลก
โดยมีนิสัยก้าวร้าวทางครอบครัวก็พาไปหาหมอทางจิต
ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรแต่พอไปรักษาแผนโบราณ
ก็ถูกคนทักว่าถูกคุณสัย
ก่อนหน้านี้น้องพบเคยไปหาหมอปลาและหมอปลาได้ทำพิธี
ให้อาบน้ำมนต์กินน้ำมนต์จนน้องพบอาเจียนออกมาเป็นเส้นผม

ก็ฝังลูกฝังรอยแล้วเนี่ยในเขตบ้านเราที่ที่ อ๋อคือให้พูดให้การไม่ได้เหมือนคนบ้าอย่างเงี้ยเหรอ อะน้อง ยายแล้วโดนโดนอย่างเงี้ยประจำเลยเนี่ยนะเวลาพอเข้าพื้นที่ เออให้การไม่ได้ เออใช่ แต่มาก่อนไม่
หมอปลาเขาก็ให้กินยาด้วยน้ำมนต์
ด้วยอ้วกออกมามีเส้นผมมายาวเหยียดเลย อ้วกผาดผาดผาดอ้วก อ้วกวันเดียวมากมาย
คดีนี้ตำรวจสพองครักษ์ระบุว่าได้แบ่งความผิดเป็นสองคดี
คือการทำร้ายร่างกายที่คนในครอบครัว
ได้ใช้ยาเบื่อกรอกปากน้องพบกับคดีการวางเพลิงในบ้าน
โดยคดีการกอกยาเบื่อผู้ก่อเหตุยอมรับ
และชดใช้ค่าเสียหายและคดีก็ตัดสินจบไปแล้ว
เพราะน้องพบมีใบรับรองแพทย์เป็นหลักฐานมัดตัวว่าถูกกรอกยาเบื่อจริง
ส่วนคดีวางเพลิงที่มาจากปมความขัดแย้งของเรื่องมรดกนั้น
ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน